ใช่ เรื่องนี้เนี่ยสะเทือนใจจริงนะ
แล้วยิ่งช่วงนี้มันก็เพิ่งมีกระแสข่าว
เรื่องของการไปลงทะเบียนไปขึ้นทะเบียนสัตว์เลี้ยง
แล้วถ้าเกิดในอนาคตการขึ้นทะเบียนสัตว์เลี้ยง
มันจะป้องกันพวกเหตุการณ์อะไรต่างเหล่านี้ได้หรือไม่
เพราะอะไรคุณผู้ชมตอนนี้มีดีเจสาวคนหนึ่ง

ว่าเขาไปควักไส้
ควักไส้ลูกแมวใช่แล้วก็เอาไปขายเพื่อแลกกับบิตคอยน์ค่ะ
ทีนี้คนรักแมวเองเขาเห็นข่าวนี้เขาก็สะเทือนใจ ครับ
เขาก็ไปร้องว่าเรื่องนี้จะต้องมีการตรวจสอบหน่อย
แล้ววันนี้เนี่ยกลายมาเป็นพาดหัวตัวรองในหน้าหนึ่งนะคะ
ยังไม่ตั้งข้อหาดีเจสาวฆ่าแมว
ตำรวจรอผลผ่าพิสูจน์ซากแพทย์จี้สอบสภาพจิต
ค่อยไล่เรียงค่อยเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นจากโพสต์เฟซบุ๊กนี้ค่ะ
นางสาวอิสระพรสมุทรกลิน
ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊ก
แล้วก็เป็นรูปแจ้งเตือนในเพจของกลุ่มนะคะ
เป็นกลุ่มหาบ้านน้องหมาน้องแมว

เตือนภัยหลังลงประกาศหาบ้านให้ลูกแมว
มีหญิงสาวคนนึงทราบชื่อทราบต่อมาว่าเป็นดีเจอิสระ
ติดต่อขออุปการะแมวไปเลี้ยง
โดยเจาะจงขอแมวเพศผู้หางยาวนิสัยเรียบร้อยไม่ร้องเสียงดัง
ทีนี้ก็เลยเลือกแมวเพศผู้สีขาว
อายุ หนึ่ง เดือนกับอีก สอง สัปดาห์

ดีเจสาวเนี่ยเข้ามารับแมวไปเมื่อ สิบเจ็ด ตุลาคม
ทีนี้พอหลังจากที่รับแมวไปเลี้ยง
ก็มีการติดต่อสอบถามไงว่าน้องแมวเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
คุณอิสรพรเขาก็โทรไปสอบถามตามปกติแหละ

แมวดื้อไหมอะไรก็ถามความเป็นอยู่ของลูกแมวนะ
ใช่คำตอบที่ได้รับคือไม่เคยรับแมวไปเลี้ยง
อ้าวแล้วไอ้ที่มารับไปแล้วที่บอกว่าอยากได้แมวตัวผู้เรียบร้อย

ทีนี้พอเขาเห็นพิรุธหลายอย่างก็เลยบอกว่างั้นขอละกัน

เพราะว่าคิดว่าดีเจสาวคนนี้ที่มาขอแมวไปเนี่ยน่าจะมีเจตนาไม่ดีแน่เลย
หลังจากนั้นก็ไปแจ้งความนะคะที่สนเพชรเกษ
โดยการไปแจ้งความเธอไม่ได้ไปแจ้งความคนเดียวนะ
ตอนแรกเธอไปแจ้งที่ศูนย์สารสนเทศ
แล้วก็แจ้งทางกรมประสุทธิ์ไว้ก่อนนะครับ
ดังนั้นการแจ้งความก็จะมีนายชัยวัดโยธคน
ผู้มนวยการศูนย์สารสนเทศและก็รองโฆษกรมประสุทธิ์ด้วย
นายพีรบุญเจริญวัยประธานองค์กรสวัสดิภาพสัตว์
แล้วก็นางสาวอิสราพรสมุทรกรีนอายุ สิบเก้า ปี

เข้าไปแจ้งความไว้ที่สนเพชรเกษมนะครับ
ในข้อหาคดีทารุณกรรมสัตว์
แจ้งความไว้กับนางสาววรารัฐกระแส
หรือว่าดีเจสันอายุ สามสิบ ปีนะครับ
ซึ่งเป็นดีเจอิสระตามผับ
แล้วก็เธอก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่แหละว่า

สีขาวอายุหนึ่งเดือนสองสัปดาห์
คล้ายกับเอาไปโชว์ในดาร์กเว็บเพื่อแลกเงินบิตคอยน์

เขาพยายามติดต่อขอลูกแมวคืน

เอาซากแมวใส่ถุงกลับมาคืนให้เขา

เขาก็เลยต้องไปค้นที่พักของดีเจซันไปหลายแห่งเลยนะ
ตอนที่ไปตรวจค้นเนี่ยคุณผู้ชมยังไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรนะ
ที่บอกถึงเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์หรือว่าการฆ่าแมว
แล้วตัวของดีเจสาวดีเจซันเนี่ย
ยืนยันว่าแมวตัวนั้นที่มันตายเนี่ย
เป็นเพราะว่าหลุดจากห้องพักแล้วไปโดนหมากัดตาย
นะครับ ทีนี้ค่ะเราก็เลยจะต้องไปตรวจสอบในเรื่องนี้กัน
เราก็ไปสอบถามสัตวแพทย์หญิงพัทรนันสัจจารม
เป็นสัตวแพทย์จากองค์กรจัดสวัสดิภาพสัตว
ก็เอาซากแมวตัวที่มันตายไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าแมวที่มันตายเนี่ยมันตายแบบผิดธรรมชาติ
ตายมาแล้วประมาณ สองถึงสาม วัน
ซึ่งดูบาดแผลเนี่ยนะคะตั้งแต่ท้องเนี่ย

มีลักษณะบาดแผลเหมือนถูกของมีคมกรีด
แต่ทีนี้ยังไม่ให้รายละเอียดนะ
ว่าไอ้ของมีคมที่ว่ามันมาจากมีดหรือว่ามาจากอะไร
พอไปตรวจสอบอวัยวะภายในช่องท้อง

แล้วหางยาวที่ว่าของลูกแมวตัวนี้

สัตวแพทย์ก็ตั้งข้อสงสัยบอกว่าถ้าโดนหมากัด

แต่คราวนี้มันโดนเหมือนแบบถูกของมีคมกรีด

อวัยวะข้างในมันหายไปแล้วมันไม่ได้ถูกกัด

ตามที่มีการกล่าวอ้างมาก่อนหน้านี้
ทีนี้ก็เลยต้องไปสอบถามตำรวจหน่อย
พันธุ์ตำรวจโทสุภาชัยอ่วมประเสริฐ
รองผู้กำกับสอบสวนสนเพชรเกษม

บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน

จุดที่คาดว่ามีการทารุณกรรมแมว
แล้วก็ไล่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามจุดที่ดีเจสาวอ้างว่าแมวหายไป
ตอนนี้ดีเจสันคนนี้
ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหา
อยู่ในฐานะผู้ต้องสงสัยอยู่

เพราะว่ายังไม่เจอหลักฐานที่มันบ่งชี้ไงคะ
แมวเนี่ยมันตายด้วยสาเหตุไหนตายที่ไหน
หลักฐานที่มีอยู่มันคือซากแมว
ตอนนี้ต้องนำซากแมวส่งผ่าชนะสูตรกับผู้เชี่ยวชาญอีกครั้ง
กำลังดูว่าจะส่งที่โรงพยาบาลสัตว์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
หรือว่าโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน
ดังนั้นต้องรอผลการผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการตายของเจ้าแมวตัวน้อยนี่ก่อน
เพื่อมาเป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดีพิจารณาออกหมาย
เรียกผู้ต้องสงสัยให้ปากคำต่อไปนะครับ

ครั้งแรกบอกรถทับครั้งที่สองบอกว่าสุนัขกัดจนตายอ่า

แต่ทีนี้ต้องรอผลผ่าชนะสูตรซากแมวก่อนนะฮะ
แล้วก็ต้องเป็นหน่วยงานกลางที่มีการผ่าชนะสูตรด้วย
เขาก็บอกนะว่าหมอที่ตรวจเบื้องต้นอาจจะยังไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะ
มันก็เลยยังไม่มีน้ำหนักพอที่จะไปถึงการออกหมายเรียกค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
ทางด้านประธานองค์กรสวัสดิภาพสัตว
ก็คือนายพีรบุญเจริญวัยบอกว่าถือว่าเป็นคดีแรกที่มีความซับซ้อน

ใช่ด้านการหาพยานด้านการหาหลักฐานพอสมควรเลยนะ
แล้วก็มีผู้เสียหายผู้หญิงอีกคนนึงเนี่ย
แล้วแมวมันก็หายไปมันตามกลับมาไม่ได้ค่ะ

เพื่อที่จะไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวน

เพราะว่าตอนนั้นเขารับมอบแมวกันในพื้นที่ของสนยานวาไงคะ
แต่ทีนี้ความเคลื่อนไหวในวันนี้เดี๋ยวรอดูกันหน่อยละกัน
เพราะว่าเห็นบอกว่าเช้านี้ทางองค์กรสวัสดิภาพสัตว์
เข้าพบพลตำรวจโทษสุทธิพงศ์วงปิ่น
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ
ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล
เพื่อที่จะหารือแนวทางของเรื่องนี้ต่อไป

เขาก็ไปสำรวจตรวจสอบมาบอกว่า
เลี้ยงดูถึง ยี่สิบเจ็ด ตัว
และ ยี่สิบเจ็ด ตัวนั้นไปไหนอย่างไร